คุณผู้ชมค่ะคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดมุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์นะโดยส่วนตัวในฐานะที่เป็นคนมีลูกนะ
ปุ้ยจะไม่ให้ลูกไปเล่นสไลเดอร์ที่มีเด็กเล่นกันเยอะเลย
เพราะเคยเห็นเหตุการณ์เด็กอยู่ด้านบนสไลด์ลงมาด้านล่างคนที่อยู่ด้านล่างโดนถีบ
แล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้คุณดูนะโฟกัสไปที่เด็กชายคนเจ็บเนี่ยค่ะเสื้อขาวคนนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ
เป็นจังหวะที่เด็กคนที่โตกว่าเนี่ยสไลด์มาจากด้านบนแล้วปรากฏว่าเหมือนไปเสียหลักชนเข้ากับน้องเด็กผู้ชายตกลงมาจากสไลเดอร์ได้รับบาดเจ็บเห็นไหมคะผู้ใหญ่
ลูกศรสีเหลืองนั่งอยู่ค่ะแล้วเดินเข้ามาดู

ใช่ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าผลของการตกลงมาเนี่ยคืออะไร ยังไง

โอ้โห แขนหักสองท่อน คือตอนเห็นนั่งอยู่ข้างบนสไลเดอร์เนี่ยดูเหมือนไม่สูงนะ

พอตกลงไปแล้วรู้เลยว่าระยะมันไกลมันห่างพอสมควร
ใช่พี่เบิร์ตแล้วเด็กผู้ชายคนที่ตกลงไปตัวเล็กนิดเดียว
ถ้าผู้ใหญ่ตกเนี่ยอาการบาดเจ็บอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ
คนโพสต์คลิปนี้เป็นญาติของเด็กชายที่ได้รับบาดเจ็บ
โพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
แล้วให้ข้อมูลบอกว่าแขนหักสองท่อนได้แค่สามหมื่น

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะมุมหนึ่งก็เป็นอุทหรณ์
อีกมุมหนึ่งนะคนก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะ
กับการตั้งคำถามของเจ้าของโพสต์บอกว่า
แขนหักสองท่อนได้แค่สามหมื่นถ้าเป็นลูกหลานท่านจะทำยังไง
ชาวเน็ตบอกว่าเอ้าก็เด็กเล่นกันตามภาษาเด็ก
คงไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายให้แขนหักมั้ง
คงต้องโทษผู้ใหญ่ที่ดูแลไม่ใกล้ชิด
ส่วนบางคนก็บอกว่าค่าเสียหาย สามหมื่น บาทนั้น

หมายถึงว่าคนที่เป็นผู้ปกครองของเด็กชายที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็ใช้สิทธิ์ตามศาลไงตามกฎหมายไง

ใช่ค่ะ ในการดูแลเด็กนะฮะเล่นของเล่นนะครับ